บอยปกรณ์กับงานคนหล่อขอทำดีปี สิบสอง

คุณปั๊บโปเตนงโมโตแซวเขาสนั่นนะคะ

ก็เลยไปถามนะคะว่าเอ๊ะมันเหตุผลใด
อยถึงไม่ค่อยได้ไปส่งน้องในช่วงที่สอบอยู่ตอนนี้

ตอนนี้คุณวันใหม่เนี่ยเขาสอบอยู่ครับ
ใช่ช่วงสอบช่วงสอบ

ก็จะเป็นแม่ใช่ไหมแต่ว่าผมกับหน่องกับพัฒน์อย่างเงี้
จะแบบมีเวรที่แบบเรามีกรุ๊ปไลน์กันว่า

เราไม่ได้กำหนดตายตัวว่าเฮ้ยคุณต้องไปนะ
อันนี้เดือนอาทิตย์นี้คุณไปแล้วสองวันที่หน้าคุณไปได้

คือเพราะว่ายังไงก็คือทำให้น้องเราอะครับ ค่ะก็ว่ากันไปส่วนเรื่องข่าวที่บอกว่าบอยไปจีบยิปโซ เดี๋ยวรอฟังในช่วงเที่ยงนะคะ กำลังจะถามอยู่พอดีว่าที่ไม่ไปรับน้องวันใหม่เนี่ยเพราะว่าไปรับสาวๆคนอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวมารอฟังตอนเที่ยง